คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีขอดนตรีหน่อย

หนุ่มไม้พัทรเดชคุณผู้ชมค่ะ
แต่งงานแล้วเหรอ ยังไงยังไงยังยังยังใจเย็น
พอพูดว่าเรื่องน่ายินดีเราก็ไปคิดเรื่องอื่นไปได้

พี่แจ๊คค่ะไม่ใช่สละโสดแต่ขอยินดีกับไม้
เพราะว่ากำลังจะมีบ้านหลังแรกในชีวิตแล้วค่ะ
เออ

หนุ่มไม้ให้สัมภาษณ์ผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

ตั้งใจเก็บหอมรอมริบมาตลอดเลย

ท้ายที่สุดแล้วเจอที่ดินที่บอกเลยว่า
ต้องตาตรงใจเหมือนรอเจ้าของอยู่

เหลือแค่ที่ตรงนั้นเหมือนมันรอไม้อยู่

ยังไงคะคุณผู้ชมค่ะเจอทำเลถูกใจ

ฝั่งตรงข้ามที่ดินมีออฟฟิศประกาศขาย

ตั้งใจก่อนตอนนี้เห็นบอกว่าจะตั้งใจดีไซน์บ้าน

เราก็ถามว่าจะใช้เรือนหอจริงหรือเปล่าไหม
ยังไงไปฟังไมค์พูดค่ะ
ผมซื้อที่มาก็

เออ ก็บวกไอ้ออฟฟิศอีก

เป็นบ้านแล้วก็เป็นเรือนหอเลยไหมคะ โอ้ไม่ครับ

แต่ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันได้แต่งงานกัน

แต่ถ้ามาวันนั้นก็ต้องมาคุยอีกทีนึง
แต่อาจจะไปสร้างกันอยู่ระแวกนั้นหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้
แต่ว่าบ้านหลังนี้ผมตั้งใจสร้างให้กับ

สามชั้นขึ้นเลยมีลิฟต์ขึ้นไป
มีบาร์เราชอบดื่มไวน์ชอบชิล

นี่ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้

ทำไมคุณออนที่สัมภาษณ์ไมค์จะต้องแบบว่า

มันทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเขาลำเอียง